อากาศที่ร้อนมาตลอดทั้งสัปดาห์นี้ทำให้วันนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้ค่ะ
ประเทศไทยต้องเผชิญกับพายุฤดูร้อน
เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปะทะกับความร้อนชื้นในประเทศไทย
ทำให้เกิดเป็นพายุฤดูร้อนค่ะมีฝนฟ้าขนองในหลายพื้นที่ฟ้าผ่าและลูกเห็บตกค่ะ
โดยภาคแรกที่ต้องเผชิญกับพายุฤดูร้อนคือภาคอีสานค่ะ
ในจังหวัดบึงกาฬ ร้อยเอ็ด สกลนคร ยโสธร นครพนม อำนาจเจริญ
อุดรธานี สุรินทร์ มหาสารคาม ศรีสะเกษ กาฬสินธุ์ อุบลราชธานี มุกดาหาร
และหลังจากนี้ค่ะประมาณวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ เมษายน
ค่ะ ภาคเหนือนะคะจะมีจังหวัดแพร่ พิษณุโลก น่าน พิจิตร อุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์ สุโขทัย
ภาคอีสานหลายจังหวัดเลยค่ะเลย
กาลสิน หนองคาย มุกดาหาร บึงกาฬ ร้อยเอ็ด หนองบัวลำพู ยโสธร อุดรธานี
อำนาจเจริญ สกลนคร นครราชสีมา นครพนมบุรีรัมย์ ชัยภูมิ สุรินทร์
ขอนแก่นศรีสะเกดมหาสารคามอุบลราชธานี
ภาคตะวันออกนครนายกชลบุรีปราจีนบุรีระยองสระแก้ว

ภาคกลางมีนครสวรรค์สระบุรีลบบุรีอ่างทอง
พระนครศรีอยุธยา สิงห์บุรี กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล
หลังจากนี้ค่ะช่วงปลายสัปดาห์จังหวัดที่ต้องคอยเฝ้าระวังเลย
ภาคเหนือคือแม่ฮ่องสอนอุตรดิตถ์เชียงใหม่สุโขทัยเชียงรายพิษณุโลกลำพูนตากลำปางกำแพงเพชรพะเยาพิจิตรแพร่เพชรบูรณ์น่านภาคอีสานเลย
การอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่หรือป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงเพื่อหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุ
ที่อาจเกิดขึ้นจากพายุฤดูร้อนค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้ สวัสดีค่ะ